ถือว่าเป็นหนึ่งสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามองนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
เป็นวินาทีที่พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเกาะฮ่องกงมาเกา
ซึ่งความรุนแรงของพายุที่เคลื่อนที่เข้าเป็นไต้ฝุ่นระดับที่๒
นะครับแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พายุลูกนี้
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบมากมายเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับมีฝนตกหนัก
ถ้าหากเราดูในภาพเหตุการณ์จะพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญครับ
แรงลมนั้นก็ทำให้วัตถุต่างปลิวว่อนกระจัดกระจายเต็มท้องถนน
มีการประกาศเตือนสำหรับผู้ที่อยู่ในฮ่องกง
แต่ภายในบ้านเรือนห้ามออกมาข้างนอกเด็ดขาด
กว่าจะมีการลดการประกาศ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับพายุลูกนี้หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าจะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปในบริเวณฝั่งตะวันตก
โดยที่จะไปอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศลาว
แน่นอนครับการอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในครั้งนี้

และกลุ่มฝนเหล่านี้เองนะครับก็จะทำให้ในบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับจะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จะได้รับหางของพายุลูกนี้เล็กน้อยในบริเวณทางตอนบนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ

ก็จะไม่ส่งผลต่อบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรามากเท่าไหร่นักนะครับ
นี่เป็นการคำนวณต่อไปไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
บริเวณที่มีสีส้มคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
ดังนั้นในช่วง๒๖ ๒๗ ๒๘นะครับอาจจะมีเยอะหน่อยในพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นักนะครับ
ทีนี้น่าจับตามองครับมีหนึ่งสถานการณ์
ก็คือในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมจนกลายเป็นพายุอีกหนึ่งลูก

เพราะว่าพายุลูกนี้มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับ
ว่าจะสามารถที่จะกลายเป็นพายุได้ในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
แถวบริเวณเกาะไฮลำและหลังจากนั้นมีทิศทางขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม

เพราะว่าถ้าหากไม่อ่อนกำลังลงก็มีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในเมืองไทยของเราต่อไป
และนี่แหละครับคือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ